ให้กับพี่น้องประชาชนซะเลยนะคะทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันชิ้นค่ะ
คุณผู้ชมเดินทางลุยแจกด้วยตัวเองคุณผู้ชมดูสิโอ้โห
หน้าตาพี่ที่ได้รับก็นะมีความสุขอิ่มเอมใจนะคะ
คือหน้ากากอนามัยของคุณศรีริต้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผ้าคอตตอนร้อย
สามารถถอดซักได้จำนวน หนึ่งพัน ชิ้นและเจลแอลกอฮอล์ห้าร้อยขวดนะคะ
พร้อมขอบคุณพี่เพื่อนเจ้าของแบรนด์แฟชั่นต่าง
ที่มีจักรพร้อมช่างเย็บพร้อมที่จะพร้อมใจกันนะคะรับช่วงต่อไป
และหลังจากนี้ก็จะทยอยแจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
ไปก่อนล่วงหน้า หนึ่งพัน ชิ้นก็ยังเหลืออีก สี่พัน ชิ้นนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเอาไปแบบซักต่อได้แล้วเป็นการปฏิวัติวงการแฟชั่น
คือนำมาให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น
ใช่หลายแบรนด์ดังนะคะก็มีเศษผ้าที่เหลือจากการตัดเสื้อผ้าเนี่ย
เขาก็มาทำกันเยอะแล้วก็มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนจะเอามาแจกคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ
นี่จะบอกเลยว่าเป็นดิฉันดิฉันถ้าดิฉันได้รับนะดีใจอย่างหนึ่งคือคนสวยมาแจก
อย่างหนึ่งคือหน้ากากก็หายากได้มาก็ดีใจนะคะ